คุณผู้ชมคะถ้านับตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเวลา ห้าโมงเย็นจนถึงวันเนี้ย
เวลาผ่านไปนะคะเจ็ดวัน สิบ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีแล้วนะคะ ค่ะ
นี่คือระยะเวลาที่ทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย
ยังติดอยู่ในถ้ำหลวงยังออกมาไม่ได้
เมื่อวานมีสัญญาณบวกผู้ว่าบอกว่ามีสัญญาณที่ดี
แล้ววันนี้สัญญาณเป็นอย่างไรท้องฟ้าเป็นอย่างไร
ไปติดตามพร้อมกันนะคะกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากในพื้นที่ค่ะ

คุณผู้ชมครับภารกิจในการค้นหาเยาวชนทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงนั้น
ยังคงดำเนินต่อไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ซึ่งเครื่องเครื่องสูบน้ำที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะฮะถูกใช้เป็นอุปกรณ์สำคัญในการสูบน้ำที่อยู่ภายในถ้ำ
ให้ออกมาได้มากที่สุดหวังที่จะให้นักกู้ชีพนักประดาน้ำเอ่ยรวมถึงหน่วยซิลนั้น
สามารถค้นหาเยาวชนทั้งสิบสามคนได้โดยเร็วที่สุดครับ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งสูบน้ำภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วตามแผนที่วางไว้นะครับ
หวังช่วยเหลือเยาวชนทั้งสิบสามคนที่หายเข้าไปภายในถ้ำหลวง
ซึ่งตลอดทั้งคืนการสูบน้ำนั้นยังคงมีการชะลอและการสูบน้ำเป็นบางช่วงนะครับ
เนื่องจากกระแสไฟฟ้าบางช่วงมีการขัดข้อง
ซึ่งจากการที่ผมเฝ้าสังเกตการณ์ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็พบนะครับว่า
น้ำที่ออกมาจากท่อสูบขึ้นมามีการหยุดและเดินเครื่องใหม่กว่าสิบรอบ
เพราะบางช่วงนอกจากเครื่องจะมีปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้าแล้ว
ยังมีปัญหาเรื่องความแรงของน้ำอีกด้วยครับ
ผมมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานก็บอกนะครับว่า
การขุดบ่อน้ำบาดานนี้เริ่มขุดตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานซึ่งเป็นบ่อแรก
และเริ่มขุดบ่อที่สองสำเร็จเมื่อช่วงเกือบเกือบตีหนึ่งของวันนี้
ซึ่งหากเกินเดินซึ่งหากการเดินเครื่องของทั้งสองบ่อสามารถสูบน้ำได้พร้อมกันนั้น
จะสามารถดูดน้ำที่มาจากใต้ดินได้มากถึง หนึ่งหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงทีเดียวครับ
ซึ่งนี่จะทำให้ปริมาณน้ำที่อยู่ภายในถ้ำนั้น ลดระดับลงแล้วได้อย่างรวดเร็ว
มากกว่าใช้เครื่องสูบน้ำธรรมดาสอดคล้องกับการทำงานของชุดค้นหาอย่างหน่วยซีลที่สามารถที่จะสามารถดำน้ำเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายอย่างชายหาดพัทยาได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ จากข้อมูลนี้ครับสอดคล้องกับข้อมูลที่บอกนะครับว่าขณะนี้ชุดนักประดาน้ำนั้นสามารถดำน้ำจากจุดแรก
กเข้าสู่ห้องโถงที่สามได้แล้ว
แต่เมื่อมนุษย์กบดำน้ำเข้าไปจากห้องโถงที่สาม

กลับไปได้เพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
เนื่องจากปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง
ต้องเร่งสูบน้ำและระบายน้ำกันตลอดทั้งคืน
อย่างไรก็ตามจากการที่ผมเฝ้าสังเกตการณ์นั้น
ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าการขนเข้าไปในครั้งนี้
จะเป็นการนำไปเตรียมความพร้อมในการดำน้ำ
ค้นหาเยาวชนทั้งสิบสามคนต่อทันทีทันทีที่สภาพพอน้ำพร้อมปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวบริเวณเต็นท์ที่พักของญาติที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้นะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่ามีญาติของเยาวชนทั้งสิบสามคนมาพักคอยบริเวณจุดนี้อยู่ส่วนหนึ่ง
ซึ่งตลอดทั้งคืนทั้งหมดใช้เวลาในการพักผ่อนอย่างเต็มที่
โดยในเต็นต์นี้มีเจ้าหน้าที่ชุดเยียวยาจิตใจของกรมสุขภาพจิต
คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ญาตินั้นเกิดความเครียด
และยังคงกันพื้นที่ไว้ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับภารกิจในการค้นหาช่วงเช้าของวันนี้
เรายังคงต้องติดตามภารกิจของพลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ภายหลังจากเมื่อคืนท่านตัดสินใจนอนค้างบนดอยผาหมี
เพื่อที่วันนี้จะเริ่มขุดเจาะโพรงถ้ำ
ลงไปจากจุดที่พักค้างแรม
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นบอกนะครับว่า
จุดนี้จะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ฝั่งขวาของถ้ำหลวง
โดยคาดว่านี่อาจจะเป็นจุดที่เยาวชนทั้งสิบสามคนมาพักอยู่จุดนี้ก็เป็นได้
ซึ่งวันนี้ถือเป็นเริกหมายที่ดีนะครับ
เพราะท้องฟ้าเปิดไม่มีเมฆปกคลุม
และฝนตกเหมือนเช่นช่วงเช้าของหลายวันที่ผ่านมา
ซึ่งคาดว่าภารกิจในการค้นหาทั้งสิบสามคนนั้น
น่าจะสำเร็จลุร่วงภายในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับมีกระแสข่าวออกมาตลอดทั้งคืนนะครับว่า
ชุดของหน่วยซิลนั้นสามารถค้นพบเยาวชนทั้งสิบสามคนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

มีการขนส่งน้ำเสบียงอาหาร
รวมถึงอุปกรณ์ในการกู้ชีพเข้าไปยังด้านใน
ผมอยู่หน้างานสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ทุกฝ่ายยืนยันนะคะว่าข้อมูลนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน
จนถึงล่าสุดช่วงเช้าของวันนี้
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะคะก็คือตอนนี้คือข่าวสารมันมาทุกทางอะค่ะ
เข้าใจว่าทุกคนอยากที่จะให้อยากได้ฟังอยากได้ยินว่าเจอแล้ว
แต่ถ้า แหล่งข่าวหลักก็คือการแถลงของผู้ว่ารายวันสองรอบเนี่ย
แล้วก็รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาทำงานอยู่หน้างาน
เขาบอกว่ายังไม่เจออยากที่จะให้ยึดทางด้านของสื่อหลัก

รัฐทีวีเราเองเนี่ยเราก็ยึดจากทางการแถลงของผู้ว่า
ผู้สื่อข่าวในหน้างานรวมถึงเพจต่างของหน่วยซิล
ที่เขามีการอัปเดตการภารกิจต่างเนี่ย
คืออยากที่จะให้ยึดตรงนี้ด้วยเข้าใจว่าอยากให้เจอ

คือมธหนึ่งก็คือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเนี่ย
บอกว่าได้มอบหมายให้ผู้ว่าแล้วก็รองแม่ทัพภาคที่สาม
เป็นคนให้ข่าวเพราะฉะนั้นข่าวเนี่ย
ออกมาจากสองทางหลักนะก็คือเรื่องของการแถลงข่าวอย่างที่คุณบอกไป
แถลงข่าวเนี่ยฟังจากสองท่านก็คือผู้ว่าแล้วก็รองแม่ทัพภาคที่สาม ค่ะ
เราก็เป็นอีกหนึ่งสื่อที่พยายามจะเกาะติดตรงนี้แหละ

และทุกครั้งที่เราพูดออกไปหรือว่าข้อมูลที่เรานำเสนอออกไป
เราจะตรวจเช็คก่อนนะ